ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาคลิปออกมาร้องโลกโซเชียลแล้วก็สื่อโซเชียลว่าเขาเนี่ยเดินทางไปรับลูกที่บ้านของอดีตสามีแล้วถูกสามีทำร้ายด้วยการขว้างปาข้าวของใส่นะแล้วก็ถ่ายคลิปนี้มาให้ดูคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยครับ
ทำร้ายร่างกายนะคะเพื่อของนะคะ ทำประตูบ้านกูทำไมอะ ทำประตูบ้านกูทำไม ก็มาคุยดีๆเฉย เลย เนี่ยตำรวจตำรวจเนี่ย ตำรวจ แล้วคือมีเด็กอยู่ด้วย อะ เด็กร้องแบบจ้าเลยอะ โอ้โห ถูก ต้อง นั่นแหละฮะสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงทุก อย่างเกิดขึ้น ต่อหน้าเด็ก
เด็กยืนร้องไห้อยู่หลังผู้ชายฝ่ายผู้หญิงอยู่ข้างนอก
เขาบอกว่าเขาถูกฝั่งนั้นคว่างปลาข้าวของมาใส่
แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งเป็นผู้สูงอายุยืนขวาง
เหมือนจะห้ามปามไม่ให้สองคนนี้กระทบกระทั่งกัน
แต่ผู้ชายเขาอ้างว่าฝ่ายหญิงมาพังประตูบ้านเขาก่อน
ค่ะนะฮะแล้วก็เนี่ยไปคว้ารถจักรยานตอนแรกไม่รู้จะคว่างหรือเปล่า
ทางเพจก็โพสต์คลิปพร้อมกับบอกว่า
ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกกรณีต่อหน้าเด็กยังก้ามร้าว

ฝากสื่อสังคมช่วยตรวจสอบและแก้ไขปัญหาด้วย
เจ้าของคลิประบุว่าผู้ชายในภาพ
เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

แต่ว่าเลิกกันมาหลายปีแล้ว
ทำร้ายร่างกายด้วยเอาท่อนเหล็กมาตีทุบเก้าอี้ใส่บ้างอะไรบ้าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีแถวอำเภอท่าใหม่
ขณะที่เจ้าของคลิปเขาต้องการจะไปรับลูกที่อยู่บ้านของอดีตสามี
แต่อดีตสามีปรีเข้ามาทำร้ายด่าทอเขา
ก็เลยไปที่รถไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้

เพราะว่าอีกฝั่งนึงเขามีพวกเยอะกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยร้องเรียนจากต้นสังกัด
ร้องเรียนไปยังต้นสังกัดของอดีตสามีแล้วหลายครั้ง
แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่จัดการไม่รู้จะพึ่งใครเหมือนกัน
ไปแจ้งความหลายครั้งตำรวจก็ไม่จัดการ
คู่กรณีเขามีตำแหน่งใหญ่โตไม่ได้กลัวกฎหมาย
แต่ฝ่ายผู้หญิงเองก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็การใช้ความรุนแรงกับเด็กเหมือนกัน
ทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้านยังถูกคู่กรณีมาก่อกวนจนคุณแม่ล้มป่วย
แล้วลูกเองก็ต้องย้ายโรงเรียนนะฮะ
เขาให้เหตุผลว่าฝ่ายผู้ชายควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อยากจะขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าบ้านมีแต่ผู้หญิงกับเด็ก

ทีมข่าวเราสอบถามไปยังรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัย
ที่อ้างว่าทางด้านของผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่

จากเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายเนี่ยออกมาเปิดเผยเนี่ย
แล้วเคยร้องเรียนไปยังมหาวิทยาลัยนั้นจริงหรือเปล่า
โดยทางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าเป็นเรื่องจริง
แล้วก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบแล้ว
แล้วยังมีการเชิญตัวผู้เสียหาย
ไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อทำการสอบถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ผู้เสียหายไม่เดินทางไปหาเขา
อย่างไรก็ตามตอนนี้มีการส่งเรื่องให้กับฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยดำเนินการต่อไป

ถ้าอยากให้เรื่องคืบหน้าช่วยเดินทางไปบอกข้อมูล
ไปให้การกับทางมหาวิทยาลัยตามคำเชิญด้วย
เรื่องราวจะได้ถูกตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนตามระเบียบของมหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องครอบครัวอย่างน้อยนึกถึงหน้าลูกหน่อยไหมลูก วัยสี่ขวบอะค่ะ ควรจะหาวิธีทางออกแบบสันติอ่า ครับ